มาดูความคืบหน้าคดีส่งพัสดุยาเสพติดไปที่ บ้านสารวัตรแย้กันหน่อยนะครับ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจจากภาคต่างจากจังหวัดต่างเขาทำงานร่วมกันอยู่
จนสืบทราบว่าเครือข่ายส่งยาทางพัสดุนี้เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ที่ส่งยาทั้งจากเชียงรายเชียงใหม่นครสวรรค์บุรีรำระนองพังงาและขอนแก่น
โยงใยไปในทั่วประเทศเลย
แล้วก็ทีนี้ก็รู้แล้วนะฮะว่าเครือข่ายแก๊งนี้คือเครือข่ายแก๊งใบเล่
ซึ่งมีนายสัญญาหรือว่าโอ๊ตสารางามอายุสามสิบปีสามสิบปีเป็นชาวนครสวรรค์

ทีนี้ต้องตามสืบต่อนะว่าเห็นบอกว่าแก๊งนี้
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันทุกเม็ดหรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้ต้องตามสืบแล้วที่เห็นตั้งรางวัลนำจับตั้งสามหมื่นนะคะ

ก็ทีนี้นะฮะตำรวจนครสวรรค์ตำรวจภูทรภาคหก
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปปศประชุมร่วมกันเครียดเลยนะครับ
โดยนำหลักฐานเชิงลึกมาหามหาบรือแลกเปลี่ยนข้อมูล
ในการสืบสวนขยายผลคดีส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์
ให้กับพันธ์ตำรวจ พิเชษเสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้นะครับ
โดยพบว่านายสัญญาสารางามอายุยี่สิบแปดปี
หรือว่าใบเล่หรือว่านายโอ๊ตซึ่งเป็นชาวนครสวรรค์
เป็นหัวหน้าเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในภาคเหนือตอนล่าง
และมีความเชื่อมโยงกับการส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์
เพราะเครือข่ายนี้เขาจะใช้วิธีการนี้
คือส่งปรายศนีย์เพื่อให้ตำรวจไม่สามารถที่จะ

ก็โอ้โหส่งจากหลายจังหวัดเลยนะฮะไปตามจุดต่าง
เรื่องนี้พลตำรวจตรีวัญชัยสุวรรณสิริเขต
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเปิดเผยนะครับว่า
นายใบเล่มีหมายจับคดียาเสพติดที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย

โดยการส่งพัสดุทางปรายศนีย์เป็นหลักส่งไปยังพื้นที่จังหวัดต่าง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ปปศได้ตั้งรางวัลนำจับนายใบเล่จำนวน สามหมื่น บาท
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่ม
อกจากนี้นะครับยังมีการตรวจสอบเส้นทางการทำธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็โปรไฟล์ต่างในโซเชียลมีเดีย
ที่ใช้เป็นช่องทางในการติดต่อระหว่างกันของเครือข่ายแก๊งใบเล่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเลย
คือตำรวจเขาก็อยากให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจปปสภาคหก
ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์หรือจะแจ้งมาทางสายด่วนก็ได้นะคะ หนึ่งครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกอย่างจะเป็นความลับนะคะ
สำหรับพฤติกรรมของแก๊งใบเล่นี้นะฮะ
จะส่งพัสดุทางปรายศนีย์ใส่ยาเสพติดให้กับลูกค้า

โดยนายใบเล่เป็นคนสั่งการครับ
จะส่งของไปยังปรายศนีย์แห่งหนึ่ง
โดยใส่บัตรประชาชนลูกค้าไปด้วยนะ
เครือข่ายรับของก็จะส่งต่อเป็นท่อต่อไป
ส่งไปตามที่อยู่ในบัตรประชาชนที่ใส่ไปในกล่องพัสดุตั้งแต่แรกนั่นแหละฮะ
กว่าจะถึงลูกค้าจะส่งแบบนี้หลายทอด
ทำให้ยากต่อการตรวจสอบนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองมีการพบมีการพบว่านายใบเล่กับสารวัตรแย้
มีความสัมพันธ์ ตรงที่ว่าเติบโตมาในพื้นที่เดียวกัน
นับถือกันเป็นพี่น้อง แล้วก็เคยเรียนมาด้วยกัน
ใช่แต่ว่าแหมเส้นทางชีวิตนี้มันช่างต่างกันเหลือเกินนะ
สารวัตรแย้มาเป็นตำรวจแต่ว่าในใบเล่หรือว่าในโอ๊ต

ใช่ครับเป็นเพื่อนสนิทเรียนมาด้วยกันแต่เกิดผิดใจกัน
เพราะว่าพันธ์ตำรวจโทพิเชษหรือสารวัตรแย้
เคยจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดใบเล่แก๊งนี้

แล้วก็สารวัตรแย้เป็นตำรวจ
ขณะที่นายใบเล่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและสารวัตรแย้
ขณะที่ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็จับกลุ่มเครือข่ายบรายย่อยในพื้นที่กำแพงเพชรได้
จากนั้นก็ขยายผลไปถึงตัวการใหญ่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
จับผู้ต้องหาได้แปดคนซึ่งเป็นเครือข่ายของนายใบเล่นี่แหละครับ

อ๋อ โจรคนหนึ่งเป็นตำรวจ ประเด็นนี้แหละฮะ

เป็นเพื่อนกันแต่คนหนึ่งไปเป็นโจร
คนหนึ่งไปเส้นทางตำรวจทีนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะ

ทำให้ทั้งสองคนแตกหักนำไปสู่การล้างแค้นนะฮะ
ขณะที่จากการตรวจสอบกลุ่มของนายใบเล่
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงรอง
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่าเป็นกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดระดับกลางนะครับที่ใช้ช่องทางในการส่งพัสดุในการกระจายยาเสพติดเนื่องจากสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับพร้อมตั้งข้อสังเกตจากพฤติกรรม
กลุ่มของนายใบเล่นั้นอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
กับแก๊งมันทุกเม็ดหรือว่าเทพบุตรโซโล

ตรวจสอบเส้นทางการเงินและการติดต่อสื่อสารต่าง

เนื่องจากต้นต่อของแก๊งเทพบุตรโซโล
เป็นเจ้าพ่อยาเสพติดมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร
แล้วก็กระจายยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเทพโซโลเป็นแก๊งยาเสพติดรายใหญ่
มีนายใบเล่นะฮะเป็นเอเย่นกระจายยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ส่วนแก๊งมันทุกเม็ดเป็นเอเย่นกระจายยาเสพติดในภาคอีสาน
ซึ่งทั้งหมดน่าจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับ